หลังการประชุมสัปดาห์หน้าเท่ากับว่าเราก็ต้องติดตาม
เรื่องของรายชื่อรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย
แล้วก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองทับ

ว่ามันจะสั่นคลอนมันจะสะดุดกึกอีกเหมือนกันนะ

แต่เหตุใดทำไมถึงมีรายชื่อของสองสามบุคคลที่อาจจะหลุด
หรือว่าคุณสมบัติไม่ถูกต้องต้องเปลี่ยนตัวต้องอะไรอย่างนี้ฮะ

ส่วนเมื่อวานไปดูบรรยากาศชื่นมื้นนะครับที่บิ๊กแดงพบทบ.
พบกับนสทหรือว่านักศึกษาวิชาทหาร
โรงเรียนเขาเข้าไปพบพบทบ.
และมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ

นี่ โอ้โห จังหวะโอบกอดนะครับ เป็นจังหวะที่นักศึกษาวิชาทหาร โอ้โห
ชั้นปีที่หนึ่งถึงสามจาก สิบเก้า โรงเรียนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เข้าพบพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
เพราะว่าทางด้านของพลโทปราการปธวนิชผู้บัญชาการ

ก็นำคณะตัวแทนของนักศึกษาเหล่านี้แหละเข้าพบนะครับ
หลังจากเข้าพบกันก็มีการพูดคุยกัน
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน
จากนั้นพบทบบิ๊กแดงพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ก็นำคณะนักศึกษาวิชาทหารเดินลงมาถ่ายภาพหมู่

ซึ่งมีหลายคนขอถ่ายภาพคู่กับท่านพบทบ.
เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
แล้วก็นักศึกษาวิชาทหารบางคนก็โผล่กอด

คนที่กอดก็คือนายอัศรวัตรวันวง

แล้วก็ภาพนี้ก็กลายมาเป็นภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย

บอกว่าเคยเห็นพบทบร่วมเดินในขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก
พิธีบรมราชาพิเศษที่ผ่านมา
ทำให้รู้สึกว่าอยากเจอท่านครับ
ส่วนนักศึกษาวิชาทหารคนอื่นแล้วก็มีที่เป็นผู้หญิงด้วยนะนะครับ
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่เป็นตัวแทนของโรงเรียน
ได้มาพบพบทบรวมทั้งได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในหลายเรื่อง
ซึ่งพบทบก็รับฟังความคิดเห็นของอนาคตของชาตินะครับ
แล้วก็นักศึกษาวิชาทหารคนอื่นก็บอกโอ้โห ได้เห็นตัวจริง
ตัวจริงและในโทรทัศน์ไม่ต่างกันนะ
แต่ตัวจริงสูง ใจดีและเป็นกันเอง
แต่ทำไมหลายคนมองเห็นผ่านสื่อแบบโอ้โหผบทบเนี่ย
ดุจัง เออ เออ ดุมาก ค่ะดุดัน คำพูดแต่ละอย่างอะไรอย่างนี้
แต่ละเพลงที่แนะนำให้ฟังก็ดุดันนะแล้วก็เจอตอกกลับกันไปนะฮะ
ขณะที่พบทบบิ๊กแดงเองก็บอกว่า
แลกเปลี่ยนความเห็นกับเหล่านักศึกษาวิชาทหาร
เราต้องการให้น้องเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ

โตมาในสังคมที่มีความเข้มแข็งรับข่าวสารที่ถูกต้อง
ไม่ใช่รับข้อมูลจากสื่อโซเชียลเพียงอย่างเดียว
ขณะที่นักศึกษาวิชาทหารเองก็อยากให้โรงเรียนสอนประวัติศาสตร์มากขึ้น
เพราะตระหนักดีว่ามีชาติไทยได้ทุกวันนี้
เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์

เพราะนักศึกษาวิชาทหารเขาพูดว่า
ใครก็ตามที่ไม่นึกถึงแผ่นดินเกิดก็ไม่ควรจะอยู่ในประเทศ
กลายเป็นพาดหัวว่าพบทบ.
พูดประโยคดุดันแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลายต่อหลายเรื่องนะครับก็บอกเลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีความสำคัญยิ่งกับประเทศไทยนะฮะใครก็ตามที่ไม่นึกถึงแผ่นดินเกิด ไม่นึกถึงบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่สม
นี่คือคำพูดเขานะฮะ นี่คือคำพูดเขานะของ
ความคิดของน้องนักศึกษาวิชาทหารเขาเห็นแบบนี้
พบทบมีช่วงหนึ่งหันไปถามนักศึกษาวิชาทหารว่า
ใครไม่เอาทหารบ้างไหนยกมือให้ดูสิ
แล้วจะมีคนยกมือไหมคะคุณก็เนี่ยคือนักศึกษาวิชาทหาร
ไม่มีใครยกมือหรอกคุณนะ
แต่คำพูดของพบทบในการพบกับนักศึกษาวิชาทหารครั้งนี้เนี่ย
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
มาดูเรื่องของตำแหน่งและโคต้าของรัฐมนตรีบ้างนะครับของแต่ละพรรคบ้างนะครับ
ความคืบหน้าของรายชื่อคณะรัฐมนตรีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองทับหนึ่ง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ
มีรายงานออกมาจากสองพรรคนะตอนนี้นะ คือหนึ่งพรรคภูมิใจไทย ค่ะ
ว่ามีรายชื่อของรัฐมนตรีที่ทางพักเสนอไปถูกตีกลับ
ก็คือรายชื่อของคนนี้ฮะนางสาวมนัญญาไทยเศษ
น้องสาวของคุณชาดาไทเศษ
ซึ่งถูกเสนอให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แต่ตอนนี้จากการพิจารณาเรื่องของคุณสมบัติ
ยังพบว่ามีปัญหาผัวพันเกี่ยวกับโครงการบ่อบำบัดร้าง

ซึ่งรื้อกันมาห้ารอบแล้วใช้งบกว่าสามร้อยล้านบาท
ก็ยังกลายเป็นประเด็นที่ต้องเอามาพิจารณา

อันนี้คือคนแรก ส่วนอีกคนนึงคือนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล ใช่ครับ
อันนี้ก็มีชื่อนั่งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะคะ
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดีรุกที่สปกหนึ่งพันสองร้อยไร่
สารก็ตัดสินถึงที่สุดแล้วว่าไม่มีความผิด
แต่ก็ให้แก้ไขแต่ว่าโรงงานยังบุกรุกขุดสระน้ำ
ไม่ได้ดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินแล้วก็โดนชาวบ้านร้อง

เรื่องนี้นะนายวีรศักดิ์ก็เปิดเผยว่าส่วนตัวไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร
ก็ขึ้นอยู่กับพักจะตัดสินใจ
ขณะที่ข่าวลือต่างที่ออกมาก็อยากให้ไปตรวจสอบในพื้นที่เลย
ที่อำเภอเสริงสางและคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

คือผมก็ท้าให้ไปตรวจสอบเหมือนกันนะครับ
มีล่าสุดออกมาจากภักดิ์ชาติพัฒนา
คือแหล่งข่าวจากภักดิ์ชาติพัฒนาเปิดเผยออกมานะครับ

เก้าอี้รัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองทับหนึ่ง

แต่มันมีกระแสข่าวว่านายเทวัลลิปตะพันลบหัวหน้าพัก
ก่อนหน้านั้นจะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ปรากฏว่าล่าสุดยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานายชะลิดรัฐจันทรุเบกษา
พอของพักชาติพัฒนาจะเดินทางเข้าพบบิ๊กตู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ตาม
แต่ถ้าว่าความคืบหน้าเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนว่า
พรรคชาติพัฒนาจะได้เก้าอี้หนึ่งรัฐมนตรีช่วย
แล้วให้หัวหน้าพักไปนั่งเก้าอี้หนึ่งรัฐมนตรีช่วยนี้หรือไม่
เพราะว่าโผล่รายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ออกมานั้นมีรายชื่อสามสิบสาม สามสิบห้าคน
ปรากฏว่าไม่มีชื่อของนายเทวัลลิปตะพันลบอยู่ในโผล่แต่อย่างใดนะครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้
ตรงที่พักพลังท้องถิ่นไทยของคุณชัดเตาปูน คุณชัชวาลคงอุดม
ที่ก็มีสอสอสามที่นั่งเท่ากับทางพักชาติพัฒนา
แล้วก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าพักชาติพัฒนาจะได้โคต้าหนึ่งรัฐมนตรีช่วย
แต่พักพลังท้องถิ่นเขาไม่ได้โคต้าเลย
ก็เลยเป็นการตัดซะเลยดีไหมเพื่อไม่ให้เสียเปรียบได้เปรียบกัน
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเสียชัดเขาก็บอกมาอยู่แล้วว่า
เขาก็ไม่ได้ยึดถืออะไรเลยจะได้ตำแหน่งไม่ได้ตำแหน่ง
เขาก็ทำงานกับรัฐบาลได้แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะฮะ
เพราะว่าสรุปแล้วนิ่งหรือยังคุณ
ก็นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าจะมีการแบบย้ายคั่วไหมหรือยังไง
เวลาที่มันมีข่าวกระแสข่าวออกมาแบบนี้
นนำพักชาติพัฒนายังฝากความหวังไว้ที่นายยกรัฐมนตรี
ที่เป็นผู้ใช้ดุลยพินิษฐ์อยู่นะครับ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรี

ครบ ห้าสิบสอง ย่างเข้าสู่ ห้าสิบสาม ปี ก็มีการโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ
รวมถึงมีการไปทานอาหารกันนะคะ
ที่ร้านอาหารที่ลอนดอนของอังกฤษ
ก็มีคนในแวดวงการเมืองของบ้านเราเดินทางไปร่วมด้วยนะคะ
ของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันเกิด ห้าสิบสอง ปี
ก็ระบุนะคะบอกว่าวันเกิดแต่ละปี
เป็นการบ่งบอกว่าเราแก่ลง๑ปี
แต่สำหรับดิฉันทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ
แม้วันนี้ต้องผ่านชะตาชีวิตมาหลายรูปแบบ
แต่ก็ไม่เคยท้ออายุเป็นเพียงตัวเลข
หากเราหาความสุขได้ทุกอย่างก็จะทำให้ชีวิตยาวนาน

พร้อมบอกด้วยนะคะว่าวันเกิดปีนี้ไม่ขออะไร
จากขอความสุขในชีวิตแล้วก็ขอความหวัง
ที่จะให้คนไทยทุกคนมีความสุขด้วยเช่นกัน
ขอบคุณทุกคำอวยพรทั้งจากพี่ชายสุดที่รัก
ก็คือคุณทักษิณครอบครัวพี่น้องประชาชน
แฟนเพจทั้งใกล้แล้วก็ไกลที่ส่งมาให้
ทำให้มีความสุขตื้นตันใจมาก
ขอบคุณทุกคนที่ยังคงรักและคิดถึงเสมอมา
ขอความสุขคำโวยพรความปรารถนาดี
ที่ได้รับส่งกลับไปยังทุกท่านด้วย

ก็มีรายงานว่าน้องไป๊เด็กชายสุภเสกอมรฉัตร
ลูกของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยวีดีโอคอลอวยพรสุขสันต์วันเกิดกับคุณแม่
บอกรักคุณแม่ทำเอาคุณแม่เนี่ยน้ำตาคลอเลยนะคะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยบอกว่ามีการร่วมรับประทานอาหาร
ฉลองกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งใจกลางกรุงรอนดอนของอังกฤษ
รวมถึงมีคนในแวดวงการเมืองนักการเมืองที่เดินทางไปร่วมค่ะ
อย่างนายวรวัตรเอื้ออภิญกุล

นายพลภูมิ วิพัฒน์ภูมิประเทศ
นางสาวธีรรัฐสำเร็จวานิชสสกทมพรรคเพื่อไทย
ส่วนเมื่อคืนนี้สักประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะฮะ
คุณยิ่งลักษณ์ก็โพสต์ภาพคู่กับนายทักษิณชินวัฒน์พี่ชายและอดีตนายก

พร้อมกับดอกกุหลาบแดงช่อโตนะครับ
แล้วก็แคปชั่นบอกว่าขอบคุณพี่ชายที่รักและเคารพ
สำหรับคำอวยพรวันเกิดปีนี้นะคะ
ขอให้น้องมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีเข้มแข็ง
ที่จะยืนอยู่บนชีวิตใหม่ของเรา
และขอให้น้องประสบความสำเร็จในสิ่งท้าทายใหม่ข้างหน้า

เรื่องของธุรกิจหรือเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อการกุศล
เพื่อมวลมนุษยชาติทั้งในไทยและต่างประเทศ
ขอให้น้องเข้มแข็งและทำให้ได้
ขอเป็นกำลังใจแฮปปี้เบิร์ตเดย์จ้ะ
นี่คือคำอวยพรจากนายทักษิณชินวัฒน์ถึงน้องสาว
แต่คนก็ไปจับจ้องในคำอวยพรตรงนี้
ว่าจะทำภารกิจอะไรเพื่อมนุษยชาติ
ทั้งในไทยและในต่างประเทศ
ฟังแล้วแบบอยากรู้ต่อใช่ไหม

ตีความของคำอวยพรของนายทักษิณให้แก่น้องสาว

ติดตามประเด็นการเมืองหลายคนเริ่มเครียด ครับ